นาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียลค่ะ

วันนี้น้องเฟื่องเขาลาไปต่างประเทศนะคะ

มีร้านบุฟเฟ่อาหารปิ้งย่างชื่อดังร้านหนึ่ง

บอกว่ามีข้าราชการมาข่มขู่เขา

เมื่อสามวันก่อนไปกินร้านคุณ

ไปกินร้านคุณไม่อิ่มไม่อร่อยของไม่สดท้องเสีย

เป็นภาพบัตรข้าราชการของเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายใน
ตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษคนหนึ่ง

ข้าราชการบางคนมาเรียกร้องใช้อำนาจคมขู่เงิน
นอกเวลาทำงานไม่มีหมายแจ้งไม่ใส่ชุดราชการ
ทำงี้ทุกวันคนค้าขายก็ลำบาก
โดยทางร้านโพสต์เล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ลูกค้าคนนี้ตำหนิตำหนิอาหาร
แล้วก็บอกว่าขอกินฟรีอีกได้ไหม
ถ้ากินแล้วมีปัญหาก็จะไม่ขอเวาเชอร์ฟรีหรอกนะ
ทางร้านคุยกับลูกค้าคนนี้แล้วหลายครั้ง

พอไม่จบเนี่ยก็เอาบัตรข้าราชการมาเบ่ง
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเทียลของเรานะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ลูกค้าไปรับประทานอาหารที่ร้าน

โทรศัพท์ไปต่อว่าบอกว่าโหกินไม่คุ้มเลย
อาหารไม่เห็นสดเลยกินแล้วท้องเสียด้วย

แต่พอให้ลูกค้านำใบรับรองแพทย์มายื่น

คุณเอาใบรับรองแพทย์มาสิเดี๋ยวเราให้กินฟรีนะ

ลูกค้าคนนี้โทรไปป่วนสาขาอื่น
โทรไปห้างสรรพสินค้าวันหนึ่งหลายสิบครั้งด้วย
ไปว่ากับทางห้างที่ร้านนี้ตั้งอยู่
วันพุธที่ผ่านมาร้านบอกไม่ไหวแล้วค่ะ
ขอเจรจานัดคุยกันหน่อยได้ไหม
ลูกค้าคนนี้ก็ไปคุยนะคะ
แต่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์

แต่มีบัตรข้าราชการแล้วก็ยื่นให้ดู
แล้วก็พูดจาข่มขู่ด้วยไปเบ่งกับทางร้านด้วย
บอกว่าร้านหลอกลวงผู้บริโภค
แล้วก็นำเอกสารขึ้นมาเขียน
สุดท้ายเนี่ยนะคะไกล่เกลี่ยกันได้

คืนเงินให้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท

บอกว่าข้อที่จริงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับลูกค้าคนนี้

ว่าร้านนี้ไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้า

อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมการค้าภายใน
ไปตรวจสอบตามที่มีประชาชนโทรไปแจ้งไปร้องเรียน

เมื่อวานนี้ทางพาณิชย์จังหวัดสมุทรประการและคณะ

ก็ไปคุยกับผู้บริหารห้างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะ

ไม่ได้แสดงท่าทีคมคู่แต่อย่างใด

ทีนี้ก็เป็นหนังคนละม้วน

โอ้โหสามเรื่องราวเลยนะสามมุมมอง

แต่ถูกหยิบยกมาในมุมเดียวของบุคคลที่เล่า
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถล่มอะไรใดกับใครทั้งสิ้น
เดี๋ยวรอฟัง ค่ะ รอตรวจสอบ